คนหนึ่งเขาก็ขี่รถไปไปส่งของไปเจอไอ้ถุงกระสอบปุ๋ยอยู่ริมถนน

สุดท้ายมันมีลูกหมาคุณผู้ชม
ที่คนใจดำเอามาทิ้งเอาไว้หวังให้มันตายครับ
โอ้โหใครทำเองมาใครเอาเองมาไว้อย่างนี้วะ

เฮ้ย

ใครมาตำเองได้วะเนี่ย อืม

เขาออกไปเองไม่ได้หรอกมัดแน่น
รัดแน่นหมดเลยแล้วเนี่ยเนี่ยถุงเห็นไหม
ถ้าช่วยมามันจะกัดไหม ใช่ใช่

โหมันทำอะไรผิดทำไมต้องทำมันขนาดนั้น

อยู่ข้างทางแล้วก็มีเชือกมัด

เพราะหางมันโผล่ออกมาแต่มันถูกเชือกเนี่ย
รัดเอาไว้แน่นเลยรายเดอร์ก็พยายามช่วย

ไม่มีมีดไงเอาอะไรกุญแจมอเตอร์ไซค์ครับ

สุดท้ายมันรอดมันก็วิ่งหนีออกไป

หันมาเห่าเหมือนแบบขอบคุณนะแล้วก็วิ่งไปเลย
เพจนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย
คือเขาอยากจะให้ตำรวจไล่ดูกล้องหน่อยว่า
ใครที่เป็นคนใจร้ายใจดำทำกับมันแบบนี้
เพราะมันเข้าข่ายเรื่องของทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่านะครับ อะ ค่ะ
สุดท้ายมันรอดเนอะวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้ว